พิมพ์ริพายปังปุริเย่แล้วนะคะ
ลูกค้าของคุณพิมพ์ริพายปังกว่าค่ะ

เขาเสนอขายกล่องกล่องสุ่มเครื่องสำอาง

อย่างเช่นพี่ไปซื้อกล่องนี้จากพิมพิพาย
มูลค่าหนึ่งแสนบาทแต่ไม่รู้นะคะว่าข้างในเนี่ย
คืออะไรมูลค่าจะเยอะกว่าเงินหนึ่งแสนบาทที่พี่จ่ายไปหรือเปล่า

ปรากฏว่าลูกค้าทยอยได้รับกล่องแล้วนะคะ

มาห้ากล่องว่า เออ เลิศแล้ว

บูได้ทอง กูได้ทอง จริงปะ ไอโฟน ไอโฟน จริงปะ คุยเอาดีๆ

พี่ตอง

อะไรอะ

เอาดี เออ เอาดี

กูอีกแน่เลยอะ พี่ดอนหนูได้

มากกว่าเงินหนึ่งแสนบาทที่เขาจ่ายไปนะใช่ไหมคะ

นี่ได้ทองทองตอนนี้บาทเท่าไห

เมื่อสักครู่กระเป๋าหลุยบิ๊กตองใช่ไหม

แล้วปรากฏว่าตอนนี้ของในกล่องเนี่ยเยอะเริ่มทยอย
ส่งถึงลูกค้าแล้วนะคะกว่าพันคน
เริ่มออกเห็นไหมออกมาไลฟ์เปิดกล่อง

ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์แต่ปรากฏว่า

สุ่มมาสี่กล่องได้กุญแจรถ
กุญแจรถที่ว่าตอนแรกคิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์สุดท้ายมันคืออะไรรู้ไหมคะ
เซอร์ไพรส์นี่ รถเก่งเลยเหรอ?
หลายแสนนะน่ะ ใช่ถึงขั้นร้องโอ้ my god

คันนี้สักประมาณสี่ห้าแสนได้ไหมคะ
ใช่ฮะ สักประมาณเนี่ยห้าเท่ากำไรอะนะคะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะคะอิจฉาจังเลย
น้องหงหนีแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
อีกคนคุณผู้ชมอีกคนชื่อว่าน้องนุ่นนบลักษณ์
เป็นคนแรกที่สั่งนี่นี่คนนี้คนนี้เป็นคนแรกที่สั่ง
กล่องสุ่มหนึ่งแสนบาทเซอร์ไพรส์ได้อะไรรู้ไหมคะ
ได้อะไร ทำตาโตสักขนาดนี้แสดงว่าได้รางวัลใหญ่แน่
เห็นไหมนั่นคืออะไรนั่นน่ะ
ซิลเนี่ยกุญแจรถ

บอกว่าคุณผู้ชมทีนี้มาดูในมุมของหลักการตลาดหน่อยนะคะ
คือนักการตลาดบอกว่าต้องบอกว่าเกินคุ้มนะ
สำหรับกล่องสุ่มนักวิเคราะห์การตลาดบอกว่า
นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย
ถ้าเกิดว่าทำได้ประสบความสำเร็จอย่างพิมพ์ริพายเนี่ย
ก็จะสร้างพลังศรัทธาในแบรนด์สินค้าเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยนะ
อันนี้สองของกล่องสุ่มก็จะส่งผลดีต่อธุรกิจของแบรนด์พิมรี่พายโดยตรงเลย
นี่มันเป็นที่ฮือฮาเพราะอะไรรู้ไหมคะที่ฮือฮา

แต่ยินดีด้วยสำหรับลูกค้าที่ซื้อกล่องสุ่มไปนะคะ

โอ้โหเป็นหลักการตลาดยุคใหม่นะ